ความคืบหน้าเกี่ยวกับการเอาผิดกับผู้ที่เกี่ยวข้องกับสินค้าเครื่องสำอาง
นอกจากการเอาผิดกับกลุ่มผู้บริหารของบริษัทแล้วนะครับ
ยังมีการที่จะเรียกดาราที่เกี่ยวข้องกับการรีวิวสินค้า
เข้ามาสอบปากคำด้วยว่าจะมีความผิดมากน้อยขนาดไหนเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ
จอบประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
โฆษณาชวนเชื่อผ่านดาราชื่อดังในตัวสินค้าต่าง
นับเป็นค่านิยมการันตีประเภทหนึ่ง
ชวนเชื่อว่าสินค้าที่ใช้คุณภาพดีแม้แต่ตัวดาราเองยังใช้
ยิ่งถ้าเป็นดาราชื่อดัง ความการันตีน่าใช้ก็จะเท่าทวี
ซึ่งในความเป็นจริงเกิดเป็นคำถามว่า
ดาราชื่อดังเองจะใช้สินค้าตามที่ตัวเองได้โฆษณาไว้หรือไม่
เช่นเดียวกับข่าวคลึกโครมคล้ายระเบิดตูมใหญ่ไปยังฝั่งดารา
คือกรณีตำรวจจับกลุ่มนางวรรณภาพวงศลและนายกรพวงศลเจ้าของบริษัทเมจิกสกิน
ผู้ต้องหาในคดีช่อกงประชาชนกรณีผลิตอาหารเสริมและเครื่องสำอางผิดกฎหมาย
ก่อนนำตัวไปขออำนาจศาลอาญารัชดาฝากขังเป็นผลัดแรกในวันนี้
โดยพฤติกรรมจะมีการว่าจ้างดาราชื่อดังมารีวิวสินค้าเพื่อให้เกิดความมั่นใจต่อผู้บริโภค
เมื่อมีเหยื่อที่ต้องการทำธุรกิจร่วมก็จะชักชวนลงทุนเป็นพาร์ทเนอร์ขายต่อ
ขณะที่สินค้าก็สอดไส้ไม่ได้คุณภาพเพื่อเป็นการลดต้นทุน
คิดสูตรเองทำกับมือไร้สลากรับรองมาตรฐานสินค้า
กรณีการผลิตอาหารเสริมและเครื่องสำอางไม่มีมาตรฐาน
ได้รับการยืนยันจากเพศรัชกรสมชายปรีชาทวีกิจ
รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาหรือ อย.
ได้ออกมายอมรับว่าสินค้าไม่มีคุณภาพจริง
และจากการตรวจสอบสถานที่ผลิตตามที่จดแจ้งไว้
ไม่พบว่ามีสภาพการผลิตหรือเครื่องมือและอุปกรณ์
เช่นสารเคมีบรรจุภัณฑ์ที่ใช้ในการผลิตเครื่องสำอาง
นั่นหมายความว่าเป็นการผลิตเครื่องสำอางไม่ตรง
ตามที่จดแจ้งไว้ซึ่งเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย
เพราะจะไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าในการผลิตจริง
ใส่อะไรลงไปบ้าง พร้อมเตือนผู้บริโภค
ว่าไม่ควรใช้ผลิตภัณฑ์นี้แล้ว
แต่ในส่วนของการตรวจสอบสารอันตรายที่อยู่ในผลิตภัณฑ์
ก็ต้องตรวจสอบให้ชัดเจนต่อไป
ในส่วนของดาราที่ทำการรีวิวสินค้าชนิดนี้มีความน่าสนใจไม่น้อย
ประพบดาราชื่อดัง สิบหก คน พลตำรวจตรีอังกูลคล้ายคลึง
ผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยวสามยืนยันว่าแม้การไปโปรโมทสินค้า
หรือไปออกอีเวนต์ต่างจะเป็นอาชีพก็ตาม
แต่การจะไปโชว์หรือโปรโมทสินค้าที่ผิดกฎหมายก็ไม่ถูกต้อง
เพราะมีคนเสียหายจากการที่ตัวเองไปโชว์หรือแนะนำ
แม้จะอ้างว่าไม่รู้ก็ตามเพราะการจะทำอะไรต้องรับรู้ว่าถูกกฎหมายหรือไม่
รวมไปถึงมีการรับผลประโยชน์จากสิ่งของดังกล่าว
ต้องมีการทำสัญญาและคนดูแลซึ่งในส่วนนี้ตำรวจต้องเร่งขยายผล
เพื่อดำเนินคดีเพิ่มเติมแน่นอน
เป็นดาราชื่อดังทั้งสิ้นอาทิเมพิชชนาธิ์ม้าออนนภา
วุ้นเส้นวิริธิพามาริยาภูลเลิศลาบขวัญอุสามณี
รถเมย์คนึงนิดซีริต้าเจนเซ่น ตุ๊กกี้สุดารัตน์ ดีเจเพชรจ้า แพทณปภา
และน้ำชานักร้องสาวชื่อดัง
ต่อจากนี้คงเป็นขั้นตอนของตำรวจที่ต้องทำการขยายผลต่อไป
เหตุการณ์นี้จึงนับเป็นกรณีศึกษาสำหรับผู้บริโภคที่สินค้าดีมีคุณภาพ
ก็ไม่จำเป็นต้องมีดาราชื่อดังมาการันตีเสมอไป
เพียงเพราะมิจฉาชีพเห็นช่องใช้ม่านบังตาเป็นดารามาขายสินค้าก็เท่านั้น
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน